ไทยรัฐทีวีขอแนะนำวิธีแก้ปัญหาจอดับ
จากกรณีการปลดระวางดาวเทียมไทยคม ห้า ภายในวันที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์
คุณก็สามารถรับชมช่องรายการได้ตามปกติค่ะ
ถ้าจานดาวเทียมอยู่ในจุดที่ง่ายต่อการเปลี่ยน
แต่ถ้าอยู่ในจุดที่ยากต่อการเปลี่ยนด้วยตนเอง
ก็ติดต่อผู้ให้บริการใกล้บ้านท่านจะสะดวกกว่านะคะ
หรือสอบถามตัวแทนจำหน่ายใกล้บ้านท่านได้ทันที
รีบเปลี่ยนกันนะคะ จะได้ดูทีวีอย่างต่อเนื่องไม่หงุดหงิดใจค่ะ